เราชอบคิดว่าเรายังมีความหวังกับเด็กรุ่นใหม่ไหมมันมี
ความหวังกับตัวเองคำถามคือวันนี้อยู่ในประเทศไทยอะมันยัง
มีความหวังกับคนรุ่นเก่าหรือเปล่า เราเคยตั้งคำถามกลับไหม
ว่าเด็กรุ่นใหม่มันยังมีความหวังกับพวกเราไหมว่าหรือว่า
สถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้มันหมด
หวังกับคนรุ่นเราไปนานแล้ว แล้วมันจะไปสร้างโลกของมันแล้ว
เราตั้งคำถามผิด เราคิดแต่เอาความคาดหวังเอาความมุ่งมั่น
ไปฝากมัน แล้วเราก็คิดว่าเราอยู่สบายๆ แล้วกดดันมันอย่าง
เดียว วันหนึ่งมันย้อนกลับว่า แล้วพวกหนูควรจะมีความมุ่งมั่น
นี้เหรอมรดกที่ให้มาทุกวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจสังคมและการ
เมืองที่ทิ้งไว้พวกหนูนะดีมากนักเหรอ ที่ทิ้งไว้ขนาดนี้
เป็นมรดกอันน่าภาคภูมิใจของประเทศชาติแล้ว

ใช่เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้เลือกตั้ง
มันเป็นเวลายาวนานที่ไม่ได้เลือกตั้ง
แล้วมันเป็นครั้งแรกที่โซเชียลมีเดียได้ทำงานอย่างเต็มที่ในประเทศนี้
ดังนั้นคนรุ่นใหม่ก็ต้องการให้คนรุ่นเก่า

นั้นรอบนี้เป็นธรรมดาที่เขาจะออกมาใช้สิทธิ์
เพื่อให้คนรุ่นเก่าได้ยินเสียงของเขา

มันก็จะเป็นสัญญาณว่าเนี่ยคือเสียง
หรือว่าสัญญาณของคนรุ่นใหม่ว่าเขาจะอยากให้ประเทศไปทางนี้นะ

ถ้าเขาไม่เอาหนึ่งเขาไม่เอาสองเขาก็เหลือแต่ทางเลือกที่สาม
ถูกผิดไม่รู้เป็นสามที่ดีหรือเปล่าไม่รู้
แต่กูไม่เอาหนึ่งไม่เอาสองกูก็เหลือสามที่กูจะเลือก

มันชัดเจนมาก การเมืองมันชัดเจนขนาดนี้

แต่เขาอาจจะไม่อยากเลือกสองเขาก็ไปเลือกสาม
ถ้าคุณเก่งต้องสร้างสี่มาสู้กับสามให้มันดีกว่าสาม
ไม่ใช่บอกกลับมาหนึ่งกลับมาหนึ่ง วั

น้ำผึ้งบุหงาและดามานได้หายไปหมดแล้ว
ตอนนี้กินชานมไข่มุกกันหมดแล้ว

คำถามคือไม่ใช่เราจะแนะนำอะไรเขา
เราจะนั่งดูวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาให้โอกาสเข้ามาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
ว่าเขาจะบอกอะไรเราต่างหากเลย

ไม่มีใครมีสิทธิ์แนะนำใครในโลกสมัยใหม่

การเลือกของเขาในวันนั้นจะเป็นตัวบอกว่า
เขาจะพูดอะไรกับคนรุ่นเก่าในสังคมไทย

และนำพาประเทศมาสู่วิกฤตการเมืองขนาดนี้
ฟังเสียงเด็กรุ่นใหม่ว่าเด็กเขาจะบอกอะไรกับสังคม
ไม่ใช่เราไปบอกให้เขาบอกอะไร
เราต้องหัดหุบปากแล้วเปิดหูเปิดใจฟังเขาบ้างว่า
เขากำลังจะบอกอะไร เลือกไปเลยเต็มที่
ตามความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ไม่มีผิดไม่มีถูก

ถ้ามันผิดมันถูกเดี๋ยวเขาแก้ไขในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ด้วยตัวเขาเอง
ไม่ต้องไปบอกอะไรเขาไม่ต้องไปชี้นำอะไรเขา
ไม่ต้องไปโจมตีผู้สมัครที่เขาชอบไม่ต้องไปเชียร์ผู้สมัครของเรา
เขา active และตื่นตัวทางการเมืองมากกว่าพวกเราเยอะนัก
แค่ฟังเสียงเขาแล้วอย่าไปปิดเสียงเขา
ให้เขาพูดออกมาเต็มที่ให้ต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยได้เติบโตไปหาแสง
แทนที่จะอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่
มันถึงจะไม่มีการหักโค่นต้นไม้ใหญ่
จะมีครั้งไหนที่คนออกมาส่งเสียงให้คุณฟังชัดเจนที่สุดเป็นรูปธรรมที่สุด
และผ่านเสียงที่เป็นเสียงทางกฎหมายสูงสุดของประเทศคือการเลือกตั้ง
คุณไม่ฟังตอนนี้คุณจะฟังตอนไหน
ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหนึ่งคนหนึ่งเสียง
นี่คือเสียงสวรรค์ ของยุคสมัย

ผมอยากฟังเสียงคนรุ่นใหม่แล้วผมจะปิดปากแล้วเงี่ยหูฟัง
ไม่ใช่พูดออกไปแล้วไม่ฟังเขา
ในอนาคตพวกเราจะไปก่อนเขาตามอายุขัยเฉลี่ย
เขาคือคนที่ต้องอยู่กับประเทศนี้ต้องรับผิดชอบภาระของประเทศนี้ต่อไป
เป็นคนที่จะต้องสร้างอนาคต แล้ววันหนึ่งที่เรายังไม่ไปเราแก่ชราไปเนี่ย
เฒ่าชะแลแก่ชราไปเนี่ยเขาคือคนที่ต้องแบกสังคมเอาไว้ทั้งสังคมและต้องเลี้ยงดูพวกเรา
ในวันที่เรา หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อาจจะอยู่ถึงร้อยปีเนี่ย
ถ้าเราไม่สร้างเขาในวันนี้ให้เป็นคนเข้มแข็ง ให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่แบกรับภาระประเทศชาติได้
ให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีจิตใจกว้างขวางข้ามความขัดแย้งทางการเมืองไปได้
เราจะอาศัยอยู่ในสังคมแบบไหน วันนั้นเราไม่เหลือเรี่ยวแรงที่จะไปขัดแย้งกับผู้ใด
เรี่ยวแรงจะกินข้าวไปหาหมออาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำไป แล้วถ้าสังคมมันเสื่อมสลายไป
เราไม่ส่งมอบความพร้อมที่จะให้เขามีโอกาสในการสร้างสังคมที่ดีได้เนี่ย
แล้วเราจะให้เขาสร้างสังคมยังไง จะก่อตั้งสร้างประเทศยังไง
และถ้าเขาสร้างไม่สำเร็จคำถามคือ แล้วคนรุ่นพวกเราจะอยู่ในประเทศแบบไหน
วันนั้นคุณไม่เหลือเรี่ยวแรง ไม่เหลืออิทธิฤทธิ์อิทธิเดชที่จะไปออกฤทธิ์ออกเดชกับผู้ใด
คุณเป็นคนแก่นั่งอยู่บ้านในสังคมที่พังทลายคำถามคือคุณอยู่ไหวจริงๆนะ